ทั้งคู่ก็เผยว่าก็จะมีไม่เกินช่วงกลางปี
เนื่องจากว่ากังวลเรื่องอายุที่ค่อนข้างมากขึ้น
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้ขออัปเดต

คุณแม่บอกว่ายังไม่ถอดใจเรื่องของการมีทายาทคนที่สอง
แต่ติดที่ตอนนี้เนี่ยยังต้องให้นมลูกสาวก็คือน้องปริมอยู่
แต่ก็ตั้งแพลนไว้ว่าไม่อยากให้เกินเดือนมีนาคมปีหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
เกิดเบ้นจะมีน้องอีกคนนึงคือเบ้นต้องหยุดให้นมแล้วต้องฉีดฮอร์โมนเหมือนคนแรก
มานั่งคิดว่าถ้าเกิดเลยมีนาไปนี่จะไม่มีแล้วมั้งเนี่ยอะไรอย่างนี้
คือรู้สึกว่าแบบอยากมีติดติดกันก็อยาก
มันก็อยากให้เขามีพี่น้องนะในความรู้สึกเบ้นนะ
คืออย่างน้อยเขาก็ไม่เหงา
แล้วก็พอถึงเวลาเขาอยากเล่นกับใครเขาไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้

ก็เลยต้องรอรออีกสักพักนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เรื่องติดนมแม่นี่มันเรื่องใหญ่ไง
เขากินข้าวน้อยเราก็เลยรู้สึกว่า คือนมเป็นอาหารหลัก

ส่วนน้องปริมลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนตอนนี้ก็๑ขวบเจ็ดเดือนแล้วนะคะ
อยู่ในวัยกำลังน่ารักแสนรู้แสนสนอย่างนี้นะคุณนะ

ซึ่งคุณแม่เบ้นนะคะยังกังวลแล้วก็เครียดเกี่ยวกับ
เรื่องของการทานอาหารยากของลูกสาวสุดเลิฟอยู่ไม่น้อยเลย
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าส่งผลกระทบกับเรื่องของน้ำหนักที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ
เดี๋ยวถามคุณแม่เบ้นกันหน่อยว่าดูแลยังไงบ้าง
เบนเครียดมากเบนเครียดมากนี่พูดตรงแต่แค่ว่าแบบ
พอถึงเวลามันก็มันทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบต้องช่วยเขา
เพราะว่าบางคนก็จะแบบให้กินอาหารเสริมไหมอะไรอย่างนี้ไหม

ก็ค่อนข้างต่ำนะคะเพราะว่าจริงขวบครึ่งแล้วนี่แปดโลครึ่งเอง
ถือว่าน้อยหมอบอกว่าให้เลือกนมแม่ค่ะ
สงสารลูกอะ เออมันยากจังเลยอะ
ลูกคนแรกมันก็ยากนิดนึงนะคุณแม่เบนเนี่ยดูจะเครียดมากนะ

ที่เหมือนแบบว่ากังวลมากแล้วคุณพ่อมิ๊กเนี่ยจะต้องทำให้อ้วนไปพร้อมกับคุณแม่
คลอดออกมาแล้วก็น้องก็กังวลเรื่องของน้องทานอาหารน้อย
แต่จริงน้องปริมเนี่ยเห็นว่าออกรายการหลายรายการนะ
คุณเบ้นก็บอกว่าน้องปริมติดเต้า
มิ๊กเองก็บอกเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้ลูกห่างเต้าสักที